มกราคมที่ผ่านมาเป็นข่าวใหญ่เลยค่ะ
ที่มีสามีเป็นชาวนครศรีธรรมราช

ฉุดภรรยากับลูกอายุสิบสามวันขึ้นรถ

จนตำรวจผู้ใหญ่บ้านได้รับบาดเจ็บอะค่ะ

ผู้ต้องหาตามหมายจับสารจังหวัดกระบีนะคะที่ยิงใส่รถตำรวจสภ.ไซขาวจังหวัดกระบี่ค่ะ
นายเรืองศักดิ์นอนอยู่บ้านที่อำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราช
ผู้ต้องหามีลักษณะเมายาเสพติดอยู่ด้วยตอนไปจับอะค่ะ
พูดจาไม่รู้เรื่องเลยก็นำตัวไปที่สพชะอวด
ไปตรวจปัสสาวะสีม่วงจริง
เจ้าตัวยอมรับว่าเสพยาเสพติดก่อนที่เจ้าหน้าที่จะมาจับค่ะ
พลตำรวจรีนันทเดชย้อยนวลรองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคแปด
เป็นผู้แถลงข่าวการจับกลุ่มนายเรืองศักดิ์คนนี้นะคะ
คือนายเรืองศักดิ์รับสารภาพว่ายิงตำรวจและผู้ใหญ่บ้านจริง
บอกว่าวันเกิดเหตุขับรถไปง้อภรรยาที่บ้านในอำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่
แล้วทะเลาะกับญาติภรรยาฉุดภรรยากับลูกอายุสิบสามวันขึ้นรถ
อยากจะพากลับบ้านตำรวจสพทรายขาวไประงับเหตุ
คือตัวเองยังอยู่ในรถแล้วก็ยิงไปจนบาดเจ็บไปสามคนนะคะ
ก็สุดท้ายไปปล่อยตัวภรรยากับลูกที่ชะอวดแล้วหนีไปกบดาน
แล้วเห็นว่าเรื่องเงียบคดีเงียบข่าวเงียบเลยกลับบ้านตัวเอง
สุดท้ายตำรวจย้อนไปจับตัวนะคะ ครับอืมท่านผู้ชมครับอย่าเพิ่งไปไหนนะฮะเพราะว่ามี